อย่างที่นครเนี่ยเห็นว่าเจอฝนถล่มหนัก
เลยนะแล้วเจอน้ำป่าซัดเข้ามา
โอ้โห ดูสภาพเห็นไหม

พอขับรถไปแล้วไปเจอแบบนี้
จะไปยังไง อย่าเด็ดขาดอย่าไปนะ
อย่าไปนะ ใช่ค่ะเนี่ย

ถนนมันขาดน้ำมันซัดมา
ค่ะตรวจสอบเรื่องเกี่ยวกับน้ำหลากมาท่วมกันหน่อยดิ
รถอยู่ในสภาพแบบนี้แล้วค่ะ
ฝนตกหนักต่อเนื่องกันมาสองวันนะ

แล้วก็ไหลลงมาที่ตำบลทุ่งใส
ตำบลเสาเผาอยู่ที่ศรีชนของนครนะคะ

โอ้โหเป็นถนนเชื่อมต่อระหว่างหมู่บ้านคุณผู้ชม
หลายสายเลยสัญจรผ่านไปมาไม่ได้
เห็นสภาพน้ำแบบนี้แล้วก็น่ากลัวมากค่ะ
เพราะว่าน้ำป่าเนี่ยพัดเอารถยนต์ของชาวบ้าน
บนถนนสายปากด่านเสาเผา
ในพื้นที่หมู่ที่สิบห้าที่ตำบลเสาเผาเนี่ยนะ
ตกน้ำสิตกจมน้ำข้างทาง
แล้วที่เห็นพี่ทหารใส่เสื้อชูชี
นี่เป็นทหารจากกองร้อยฝึกการรบพิเศษศรีชน
กองทัพภาคที่สี่นะคะนำกำลังมาดูสิ
ต้องมาช่วยเหลือลากรถมา
แล้วก็ช่วยคนที่อยู่ในรถออกมาได้อย่างปลอดภัย
ทีนี้เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม
พื้นที่ที่อำเภอขนอมเนี่ยเกิดน้ำป่า
จากน้ำตกเสม็ดชุนเนี่ยนะไหลหลากเข้าท่วมถนนทางเข้าน้ำตก
แล้วก็ไปซัดมอเตอร์ไซค์นี่อันนี้ภาพเมื่อคืนนะ
มอเตอร์ไซค์ของผู้หญิงคนนึงตก
แล้วก็ไหลไปในสวนปามข้างทางเนี่ยค่ะ

กู้ภัยชาวบ้านเอยเนี่ยเอาเชือกมา
ดึงพี่ผู้หญิงคนนี้ขึ้นมาจากน้ำได้โอ้โห
ช่วยชีวิตมาได้ปลอดภัยล่าสุดทาง
ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
ผู้ว่าอภินันเผือกผ่องเนี่ยก็มีหนังสือด่วน

ว่าจะต้องเตรียมพร้อมรับมือกับอุทธกภัยที่เกิดขึ้น
แล้วก็จะต้องจัดตั้งศูนย์อพร.
ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน
เป็นเหตุการณ์อุทธกภัยรุนแรงต่าง
ชาวนครอย่าลืมส่งข้อความมาบอกกันหน่อยค่ะ
โมงสองนาทีเช้านี้เป็นยังไงบ้าง
พื้นที่ไหนที่แบบว่าโอ้โหยังเจอน้ำท่วมอยู่

ส่งกำลังใจให้เนอะ